สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ
ผู้อาสามารับใช้ทุกท่านค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าคำนี้เนี่ยใช้มา ร่วม สามสิบสอง ปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่เป็นสสครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ดิฉัน ได้สัญญา กับคุณพ่อ ซึ่งถือว่าเป็นครูทางการเมือง
ว่าดิฉันจะเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อประชาชน
และจะทำทุ่มเททำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ให้หายทุกข์หายลำบากให้ได้ค่ะ
นับตั้งแต่ก้าวแรกที่ได้มาเป็นผู้แทนราษฎร
ก็ต้องบอกว่า พอเป็นสสปั๊บ
ก็ต้องออกมาต่อสู้กับเผด็จการ ในยุคของรสช.

และนึกว่ามันจะจบ และไม่มีการรัฐประหารอีก

กงล้อของประวัติศาสตร์การเมือง
มันหมุนฟรีตกหล่มอยู่กับที่

เราได้สู้กับเผด็จการที่เขียนรัฐธรรมนูญ
สืบทอดอำนาจเหมือนกันเลยค่ะ
แต่เพียงตอนนั้นเขียนแค่ว่า
ให้คนนอกเป็นนายกได้
แต่ปัจจุบันนี้หนักหนากว่าค่ะ

มีทั้งสวสองร้อยห้าสิบคน
มีทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติ

มานั่งเขียนแผน ยี่สิบ ปี

ต้องอยู่กับประเทศที่คนแก่ๆเขียนให้

ในช่วงนั้นเป็นสสครั้งแรก

ประชาชนลุกฮือขึ้น
ต่อต้านการสืบทอดอำนาจนะคะ
ต้องบอกว่าดิฉันได้รับมอบหมาย

อายุเพิ่ง สามสิบ ได้รับมอบหมาย
ให้เป็นคนไปเจรจากับ
หัวหน้า รสช.

สืบทอดอำนาจในขณะนั้น
ให้เขาลาออกค่ะ
ดิฉันขึ้นไปเจรจากับนายก
ด้วยความองอาจผ่าเผย

ฉันทามติจากประชาชนค่ะ
ให้ไปทำหน้าที่นี้ ถึงแม้ว่าการเจรจาจะไม่สำเร็จ
แต่ในที่สุดเผด็จการก็ต้องแพ้ออกไป
เราได้กลับมาเลือกตั้งค่ะ
ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบสอง ปีจากวันนั้นถึงวันนี้
ประชาธิปไตยไทยยังย่ำอยู่กับที่ค่ะ
และคนยากลำบากที่สุดก็คือ
พี่น้องประชาชนทุกคนถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
และตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีจากวันนั้น
ดิฉันไม่เคยทรยศประชาชน
ยังยืนหยัดต่อสู้
กับเผด็จการจนมาถึงวันนี้
และขอยืนยันกับพี่น้องว่า
เราพรรคไทยสร้างไทย
จะไม่เป็นที่เหยียบยืนของเผด็จการ

และดิฉันภาคภูมิใจค่ะ
ที่ได้เคียงข้างกับประชาชน
ที่รักประชาธิปไตย

ตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปี
ดิฉันได้ทุ่มเททำงานอย่างหนัก
ผ่านการบริหารกระทรวงมาแล้วสี่กระทรวง
ดิฉันทำงานยากๆสำเร็จมาทั้งหมด

แต่เพราะดิฉันมีหัวใจให้กับประชาชน
และรู้ว่าเรากำลังทำงานให้กับใคร

คือพี่น้องประชาชนค่ะ
ดังนั้นไม่ว่างานยาก
ยังสร้างรถไฟฟ้าสายแรกในกรุงเทพ

แล้วก็ผลักดันจนรถไฟฟ้าสายแรกในกรุงเทพ
แล้วก็เป็นผู้ที่ทำแผนแม่บทรถไฟฟ้าทางด่วน
ที่ใช้กันมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
หรือแม้แต่ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะคะ
ซึ่งแต่ก่อนนั้นคนจะสบประมาทมากว่า
ไม่มีทางหรอกที่จะทำสำเร็จ
เดือนค่ะ ดิฉันเป็นรัฐมนตรี
ประชาชนได้ใช้ สามสิบ บาททันทีค่ะ
และยังต้องมาเจอกับโรคอุบัติใหม่
หวัดนกนี่มาสองรอบนะคะ
เข้าประเทศก็ไม่ต้องผ่านตม.
ข้ามจังหวัดก็ไม่ต้องขอผู้ว่า
ระบาดจังหวัดนี้เดี๋ยวไปจังหวัดเอ่ออยู่ที่สุพรรณ

แต่ดิฉันสามารถทำให้ควบคุมโรคได้
ภายในสองเดือนไม่ใช่สองสามปีค่ะ
ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบสอง ปี
นอกจากความทุกข์ยากของพี่น้องนะคะ
ดิฉันต้องบอกว่าดิฉันเป็นนักการเมือง
ที่ลงพื้นที่เรียกว่ามากที่สุดก็ว่าได้นะคะ
และการลงพื้นที่นั้น ดิฉันจะไปนอนบ้านชาวบ้าน
ได้มีโอกาสที่จะกอด
มีโอกาสที่จะได้ฟังพี่น้องประชาชนระบายทุกข์ให้
พี่น้องได้ให้โอกาสดิฉันโอบรับด้วยอ้อมกอด
ให้ความไว้วางใจผู้แทนของเขาไป ทำหน้าที่ในสภา
ได้มอบอำนาจและความไว้วางใจนะคะให้กับดิฉัน
วันนั้นดิฉันต้องบอกว่า สิ่งที่ ทำให้ เรามาสร้างพรรคไทยสร้างไทยในวันนี้นั้น
ไม่ใช่เป็นเพราะเราอยากที่จะมามีตำแหน่ง
หลายท่านได้พูดให้ทุกท่านฟังแล้วว่า
เรามาสร้างพรรคไทยสร้างไทยในวันนี้

เราต้องการทำให้พี่น้อง
เรามาเสียสละมาร่วมกันทำให้พี่น้องออกจากหลุมดำที่ครอบประเทศมานานแสนนานให้ได้ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราเสียสละและตั้งใจมาทำ
พี่น้องคะ สองเหตุผลใหญ่ค่ะ ที่เรามาสร้างพรรคไทยสร้างไทย
ร่วมกันกับผู้เสียสละด้านหลัง ขอได้ลุกขึ้นยืนแล้วก็เสียงปรบมือให้ผู้เสียสละด้านหลังทุกคนค่ะ
ต้องบอกว่ามันมาจากสองเหตุผล
เหตุผลหนึ่ง ดิฉันคิดว่าดิฉันคิดเหมือนกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ในที่นี้
ว่าเรามองหน้าลูกของเรา แล้วเราตอบไม่ได้ค่ะ ว่าอนาคตของลูกเราจะไปอย่างไร
อนาคตของประเทศนี้จะเป็นอย่างไร
ยังอยู่ในระบบอำนาจนิยมแบบนี้ต่อไปค่ะ
และพี่น้องคะ เหตุผลที่สอง ดิฉันออกต่างจังหวัด
ลงพื้นที่ในกรุงเทพ จะมีแต่คนวิ่งมากอด
วิ่งมาร้องไห้ วิ่งมาระบายทุกข์ว่าชีวิตเขาไปไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ที่ทุกคน
คนไทยทุกคนต้องมาแบกรับ จากปัญหาการแข่งแย่งอำนาจทางการเมือง
หยดน้ำตาที่อยู่บนเสื้อของดิฉันนั้น
ดิฉันได้ซึมซับเอาความทุกข์ของพี่น้องทุกคนมาเต็มหัวใจค่ะ
ดังนั้นนี่สองเหตุผลนี้คือจุดกำเนิดของพรรคไทยสร้างไทยค่ะ
ที่เราตั้งใจมาทำให้ประเทศนี้ดีที่สุด
เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นต่อไป
และวันนี้ค่ะ มันหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลุงทั้งหลาย
เราจึงได้ประกาศว่า ไทยสร้างไทย เลือกไทยสร้างไทย
ลุงคนไหนก็ไม่มีโอกาสกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าตลอด สามสิบสอง ปีมานี้นะคะ เราได้เห็นนักการเมืองทรยศประชาชน ไม่ว่าจากการทำรัฐประหาร ยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญ และเลวร้ายที่สุดในยุคนี้คือการเขียนกติกา
เอื้อให้ตนเองทุกอย่างแล้วมาลงสมัครในกติกาที่ตนเองเขียนเอาเปรียบ
แล้วในที่สุด รัฐบาลที่ประชาชนคาดหวังก็ไม่ได้มาทำงาน แต่กลายเป็นว่าเราได้
รัฐบาลที่มาจากทหาร
จำแรงเสื้อคลุมประชาธิปไตยแล้วสร้างความยากลำบากให้พวกเรามาถึงวันนี้ใช่ไหมคะ
พี่น้องคะ เราเลือกผู้แทนของเรามาเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งดีๆนะคะ
รักษาประชาธิปไตยและผลักดันนโยบายที่เคยสัญญาไว้ตอนหาเสียงให้สำเร็จ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นเราจะพบว่าส่วนใหญ่พอมาทำงานจริง
ก็มาทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้น ทรยศเสียง อำนาจและความเชื่อใจ
ที่ประชาชนมอบให้เขาในวันเลือกตั้ง
เราจะเห็นการ แจกกล้วย ย้ายข้างย้ายขั้วนะคะ

เลือกไปแล้วก็ไม่ทำตามสัญญาที่พูด
ไม่ว่าจะขอเวลาอีกไม่นาน แต่อาจจะไม่มีนาฬิกาเป็นของตัวเอง
ขอเวลาไม่นานและอยู่มา แปดเก้า ปีค่ะ ยังไม่ยอมออกนะคะ
ต้องบอกว่า วันนี้ ไทยสร้างไทยนะคะ
เราเข้ามา เราต้องการที่จะมาแก้ไขปัญหา
จุดสำคัญก็คือ เรื่องของการที่เราต้องยุตินะคะ
ปิดสวิตช์การรัฐประหารให้ได้ค่ะ
ไม่เช่นนั้นเราจะเห็นการแจกกล้วย การซื้อตัว
การเลือกตั้งครั้งที่แล้วจู่ๆสสก็หายค่ะ ย้ายข้างไปอยู่กับ พรรคที่
พี่น้องไม่ได้เลือกนะคะ
มาวันนี้แม้ว่าเรายังมีรัฐธรรมนูญที่มาจากปลายกระบอกปืนของประชาชน
มีสวสองร้อยห้าสิบคนที่เราไม่ได้เลือก
มีองค์กรอิสระที่แต่งตั้งมาจากคณะรัฐประหารนะคะ
และมีแผนยุทธศาสตร์ชาติอย่างที่บอก
เอาคนรุ่นปู่มาเขียนอนา
คตให้คนรุ่นหลาน
ประเทศนี้จะเดินยังไงคะ

คนที่มาเขียนแผนยุทธศาสตร์ชาตินั้น
ทำได้แค่สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคาร
ทั้งที่โลกมันไปไกลแล้ว
ดังนั้นวันนี้เราต้องยุติค่ะ
หยุดกันสักทีเรื่องของอำนาจนิยม
และต้องหยุดการรัฐประหารค่ะ
เราจึงได้เสนอการแก้รัฐธรรมนูญ
ที่อาจารย์โภคินพูดไปเมื่อสักครู่นี้
เพราะเราเป็นพรรคการเมืองใหม่
ยังไม่ได้ผ่านการเลือกตั้ง

ที่เพิ่มพลังให้กับประชาชน
เข้าสภาไปแล้วสี่ฉบับ
รวมทั้งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เลือกสสรและระบุด้วยว่าการรัฐประหารจากนี้คือกบฏ ต้องได้รับโทษสูงสุดค่ะ
พี่น้องคะ และเราต้องส่งต้องสั่งสอนพวกนักการเมืองที่เอาอำนาจไปแล้ว
เอาความไว้วางใจจากเราไปแล้ว แล้วทรยศเรานะคะ นี่คือสิ่งที่มันต้องจบนะคะ
ส่วนที่สองค่ะ ก็ต้องบอกว่า เรื่องของความขัดแย้งนะคะ เรื่องของความขัดแย้ง
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า
ทำให้พี่น้องประชาชนยากลำบาก
อยากจะถามใจทุกคนในที่นี้ค่ะว่า สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ที่เกิดความขัดแย้งนั้น พวกเรามีความสุขขึ้น หรือว่าทุกข์คะ
พวกเราร่ำรวยขึ้นหรือว่ายากจนคะ
และพวกเรามีหนี้มากขึ้นไหมคะ โอกาสของคนรุ่นใหม่ถูกกดทับไหมคะ

ล้ำกันสูงมากขึ้นไหมคะ และที่สำคัญก็คือ
ศักยภาพของประเทศ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านการแข่งขันทางการค้า
ไม่ว่าจะขีดความสามารถด้านดิจิทัล ไม่ว่าเป็นขีดความสามารถของ เด็กไทย
ลดต่ำลงไปหมด ไม่ใช่คนไทยไม่เก่งค่ะ
แต่เราอยู่ในระบบที่มันเฮงซวยค่ะ
พี่น้องคะวันนี้จึงต้องบอกว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน
เราต้องเราถึงได้บอกว่าไทยสร้างไทย เราคือยากันลุงค่ะ

ลุงคนไหนก็ไม่ได้กลับมา
และเราไม่เอาแล้วค่ะ
เราขอปิดสวิตช์การรัฐประหารด้วยค่ะ
ต้องช่วยกันนะคะ
รวมทั้งเราก็ไม่เอาความขัดแย้งแล้วค่ะ

เกิดจากการที่นักการเมืองได้อำนาจ
แล้วก็ไปทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง
ผลประโยชน์ของนายทุน
โดยไม่ได้คำนึงถึงประชาชนตัวเล็กๆ
แล้วท้ายที่สุดเราก็จะได้มีคนดีที่เราไม่ได้เรียก
แต่เขาเรียกตัวเองว่าคนดี
ออกมารัฐประหารเราอีกค่ะ
ดังนั้นไทยสร้างไทยเราไม่สร้างเงื่อนไข
ที่จะให้คนดีออกมาหาเหตุรัฐประหารอย่างแน่นอนค่ะ
และทุกนโยบายของเรา
ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันเป็นนักการเมืองที่ลงพื้นที่

และกอดคนมากที่สุดแน่นอนค่ะ
เพราะมีแต่คนเข้ามากอด

เข้ามาร้องไห้
นี่คือความทุกข์ของพี่น้องที่ดิฉันแบกรับไว้เต็มหัวใจ
ดังนั้นเมื่อเรามองแววตาของประชาชนคนไทยโดยเฉพาะคนที่ เราเรียกว่าคนตัวเล็ก
คนที่มีรายได้น้อย คนที่เป็นพนักงานบริษัท คนที่เป็นเด็กจบใหม่อยากจะมีงานทำ
คนที่เป็นเกษตรกร คนที่เป็นแรงงาน ทุกคนคือคนไทยค่ะ
แต่วันนี้เขาถูกกดทับด้วยอำนาจนิยมด้วยรัฐราชการและด้วยกฎหมายทำให้ชีวิตเขาเดินต่อไปยากลำบากมาก
รัฐบาลที่ผ่านมานะคะ ก็มีแต่ส่งเสริมดูแลนายทุน อย่างค่าไฟเนี่ยเห็นไหมคะ
เป็นเพราะไปเขียนสัญญา

เหมือนเป็นสัญญาทาส และ เหมือนกับ รวมกัน มาปล้นประชาชนทำให้ประชาชนเสียโอกาส ดังนั้นคนตัวเล็กถูกกดทับ
เมื่อเขาไม่มีโอกาส เขาก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำมาหากินได้ พรรคไทยสร้างไทยเราคิดครบวงจรค่ะ
เมื่อเราขจัดลุง ขจัดรัฐประหารนะคะ
ขจัดความขัดแย้ง เราต้องหันมาดูแลปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเป็นอย่างแรก และคนที่เราจะดูแลคือคนตัวเล็กค่ะ ซึ่งมีจำนวนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ค่ะ
เราไม่ใช่พรรคของนายทุน เราไม่ใช่พรรคที่ต้องมารักษาผลประโยชน์ของใคร อย่างค่าไฟพรรคการเมืองไหนพูดก็พูดไปเถอะค่ะ
แต่มีพรรคไหนคะที่กล้าไปยืนฟ้องเอาผิดคนที่ทำให้เราถูกปล้นค่าไฟคะมีไทยสร้างไทยพรรคน้องใหม่ที่ยังไม่มีสสสักคนเดียว
และถูกรัฐราชการครอบงำมันไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะ
วันนี้ดิฉันต้อง เรียนเลยว่าทุกนโยบายของพรรคไทยสร้างไทย
เรากลั่นออกมาจากหัวใจค่ะ
เราเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง

คนไทยต้องเข้าถึงโอกาส
คนไทยต้องถูกปลดปล่อยค่ะ
กฎหมายที่ กดทับ โดยเฉพาะใบอนุญาตจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ
เราเสนอเข้าสภาแขวนพักใช้ไว้ สามถึงห้า ปีค่ะ
เพื่อให้คนไทยทำธุรกิจได้
ระเบิดศักยภาพของตัวเอง

ไม่ต้องเจออุปสรรคเรื่องกฎหมาย
ทุกคนเจอปัญหา
ถ้าอยากจะทำค้าขาย
ปรากฏว่าต้องไปเจอการขออนุญาต ออ ยอ
เกือบหนึ่งปีทุนหมดค่ะ
ต่อไปนี้นอกจากยาอย่างเดียว

ทุกคนทำมาหากินได้ทันทีค่ะ
และนอกจากเศรษฐกิจปากท้องแล้ว
เรามีจุดแข็งอะไร เราต้องช่วยส่งเสริมค่ะ
เรื่องเกษตรเรื่องท่องเที่ยว
เราต้องใช้งบไปในการส่งเสริมเรื่องการเกษตรการท่องเที่ยว

การท่องเที่ยว มันคือรายได้ที่เรา

เราต้องเอาจุดแข็งนี้มาขายนะคะ
ทั้งโรงแรม ทั้งห้างสรรพสินค้า ทั้งร้านค้าเล็ก
จะต้องได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากการท่องเที่ยว
เราเก่งอะไรอีก เราเก่งเรื่องของสุขภาพ
เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว วันนี้จะมาขยาย
สาม จุดแข็ง สี่ จุดแข็งของเราก็คือ
สี่ตัวนี้ค่ะ ไทยสร้างไทยตั้งเป้าไว้ว่า
ภายใน สาม ปีจะสร้างรายได้ให้คนไทย ห้า ล้านล้านค่ะ
แล้วทำได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่ทำเท่านั้นเอง
และเราไม่ได้มองแค่นี้ในเรื่องเศรษฐกิจ
เราติดกับดักรายได้ปานกลางมากี่ปีแล้วคะ
มา สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
วันนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่
ของเรายังต่ำเตี้ยอยู่ที่

ที่เราเคยมี สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
วันนี้เหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เราต้องดึงศักยภาพคนไทยกลับมาใหม่
เราต้องส่งเสริมให้คนไทยนะคะ
ได้ใช้ศักยภาพของตนเองในการนำประเทศค่ะ
วันนี้เราจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียน
และของโลกให้ได้ค่ะ
เราจะเร่งถ้าไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาล ดิฉันสุดารัตน์จะไปพบประธานาธิบดี
สีจิ้นผิงเจรจากัน เชื่อมรถไฟ นะคะ ความเร็วสูงจาก
จีน ลาว ผ่านหนองคายมาไทยอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่อยู่มา แปดเก้า ปี
ต่อได้สามกิโลแปดเก้าปีสร้างได้สามกิโลนะคะไม่ไม่ได้แล้วนะคะ

ขวางสองมหาสมุทรระหว่างอินเดียและแปซิฟิก
เราจะขุดคลองไทยค่ะ เชื่อมระหว่างสองมหาสมุทร
และเราไม่ได้มองแค่การเป็นการเดินทางขนส่ง
ที่จะดึงการลงทุนเข้ามาสู่ประเทศไทยนับล้านล้านนะคะ
เราลงทุน สอง ล้านล้าน แต่การการรายได้จะกลับเข้ามาปีหนึ่งนะคะ
เกือบล้านล้าน คุ้มมากค่ะ
แต่เราจะศึกษาอย่างละเอียด ถ้ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
และประชาชนไม่เห็นด้วย นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราไม่ทำ
เราเห็นผลได้ทางเศรษฐกิจ
แต่เราต้องไม่คำต้องไม่ลืมที่จะคำนึงถึงผลเสียทางด้านสิ่งแวดล้อม
ดังนั้นไทยสร้างไทยจะสร้างโอกาสให้กับคนไทยนะคะ
เรา นอกจากเรื่องการสร้างฐานเศรษฐกิจแล้ว เราจะขยายตลาดค่ะ
เราเป็นประเทศเดียวนะคะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน
มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอินเดีย เราจะเป็นสะพานเชื่อมนะคะ
ให้เกิดการค้าการลงทุนระหว่างสามประเทศ
จีน อินเดียและไทยนะคะ
เพิ่มตลาดการค้าจาก เจ็ดสิบ ล้านคนเป็น สามพัน ล้านคนค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะก็ต้องบอกว่า
นโยบายของพรรคไทยสร้างไทยเรื่องเศรษฐกิจ
เราได้ฟังกันบ้างแล้วนะคะ

ให้ไทยสร้างไทยได้เข้ามาทำงาน

ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความขยัน
ด้วยความที่เป็นคนรู้จริงของพวกเรา

ไปยืนอยู่บนแผนที่การแข่งขัน
ของโรคได้อย่างแน่นอน

และคนไทย

คนเนี่ยทุกข์มากนะคะ
มองแววตาเขามีความเครียด

เขากังวลทุกช่วงวัยเลย
แต่งงานไม่กล้ามีลูก

ไปส่งเสียลูกเรียนหนังสือ

คนแก่ มีความกังวล

เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา

และเราไม่ได้เตรียมการอะไรให้คนแก่เลยค่ะ

แก่ก่อนรวยทั้งนั้น

และตัวผู้สูงอายุเอง

ไทย เราจึงเน้นดูแลคนตั้งแต่อยู่
ครรภ์จนถึงผู้สูงอายุดูแลไปตลอดชีวิตค่ะ และถาม

ประชานิยมหรือไม่ไม่ใช่ค่ะ
ธมากแล้ว ขอลงทุนกับการสร้างคนมั่ง
และประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศที่ไม่มีสตังค์ค่ะ แต่ใช้เงินผิดประเภทมานานแล้วค่ะ
เราจะปฏิวัติการใช้งบประมาณเลิกค่ะ ในการซื้ออาวุธ ซื้อรถถัง ซื้อเรือดำน้ำ
สร้างตึกใหญ่ๆไปดูงานต่างประเทศไปดูกันอยู่นั่นแหละ
แล้วก็พัฒนาอะไรไม่ได้กับประเทศนี้
ตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ลง สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ สามแสนล้านแล้วค่ะ
และเอาธุรกิจใต้ดิน ที่วันนี้ส่งสวยให้นักการเมืองเลวและเอาเงินมาซื้อเสียงประชาชน
ส่งสวยให้ข้าราชการที่โกงกิน
ทราบไหมคะว่าธุรกิจใต้ดินมีจำนวนมหาศาลทุกอย่าง

ทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ถ้าเราเอา เงินที่อยู่ใต้ดินที่ต้องไปส่งสวยให้นักการเมืองรวย
ให้ข้าราชการไม่ดีรวย เอาขึ้นมาบนดิน เป็นภาษีอากรให้กับประชาชน
เราจะเก็บภาษีเพิ่มได้ สองถึงสี่ แสนล้านค่ะ
และพรรคไทยสร้างไทยเราขอเอาจริงกับเรื่องนี้ค่ะ

อยู่กันไม่ได้ค่ะกับคนโกง

แค่นี้เราก็ได้เงิน เจ็ดแปดแสนล้านที่จะมาดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่แล้วค่ะ
คนแก่จะได้บำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาท
ไปตลอดชีวิตค่ะ
และไม่ใช่คนแก่ได้อย่างเดียว
คนหนุ่มสาว พ่อได้ สามพัน แม่ได้ สามพัน
เขาเพิ่งจบมาทำงานลดภาระของเขา

เขาจะตั้งตัวได้เร็วค่ะ
เราไม่ต้องการให้เด็กรุ่นใหม่อยู่กับสังคมแซนด์วิชค่ะ
คือจบมา
ต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูพ่อแม่
จะแต่งงานจะมีแฟนก็ไม่กล้า
เพราะต้องไปแบกรับภาระดูแลครอบครัวตัวเองด้วย
เราจะไม่ให้เด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่
ต้องอยู่กับสังคมแซนด์วิชอีกต่อไปค่ะ
พ่อได้ สามพัน แม่ได้ สามพัน ลูกตั้งตัวได้
และเราไม่ได้ให้แจกเงินแบบคิดไม่เป็นนะคะ
เราให้พร้อมการสร้างสุขภาพ
เพราะฉะนั้น จะลดค่ารักษาพยาบาลของรัฐปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านค่ะ
และที่สำคัญเงิน สามพัน บาทของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ
เพราะเงินทุกบาทจะลงไปในชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำ
เมื่อเศรษฐกิจฐานรากแข็งเข้มแข็ง
ฟื้นตัวได้ เศรษฐกิจทั้งประเทศถึงจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ
นี่คือหลักคิดของไทยสร้างไทย
เราดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่
แล้วไม่ต้องกลัวว่าเงินมาจากไหน
ปฏิวัติการใช้งบประมาณค่ะ
ซื้อกันจังรถถังกับเรือดำน้ำไม่ต้องแล้วค่ะ
รถถังนี่สุดารัตน์ไม่ชอบนะคะ
รัฐประหารทีไรชอบไปอยู่รอบบ้านสุดารัตน์

เรือดำน้ำก็ไม่เอาค่ะ
ไม่รู้จะเอามาทำไมนะคะ
พี่น้องคะก็ต้องบอกว่าท้ายที่สุด

วันนี้เราเสนอตัวมาเพื่อรับใช้

ทำงานยากๆสำเร็จมาทุกงาน
อยากจะขอทำภารกิจสุดท้าย
ทุ่มเทเอาความรู้ความสามารถนะคะ
ความซื่อสัตย์ของคณะทำงานของไทยสร้างไทย
ที่เป็นคนรุ่นใหญ่ อย่างสุดารัตน์
อย่างหลายท่านที่ขึ้นมาบนเวที
มาบวกกับความสามารถกับคนรุ่นใหม่นะคะ
เพื่อที่จะมาขับเคลื่อนประเทศ
ออกจากวิกฤตความขัดแย้งการเมืองสองขั้ว
และมาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุด
เพื่อส่งมอบให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ
นี่คือสิ่งที่ พวกเราไทยสร้างไทยคิด
เราถึงบอกว่าเรามาทำให้ไม่ทำเอา
พวกเรามาเพื่อเสียสละค่ะ
โดยเฉพาะคนรุ่นใหญ่ในพรรคไทย

ตั้งแต่ดิฉันอาจารย์โภคินอีกหลายคน
เราขอเป็นเพียงเสาเข็ม เป็นฐานรากให้กับองค์กรการเมืองที่ชื่อว่าไทยสร้างไทย
อยากจะสร้างพรรคการเมืองดีๆ
ให้เป็นเครื่องมือเป็นสถาบันที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนตลอดไปค่ะ
และเป็นสะพานเชื่อมคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาช่วยกันทำงานค่ะ
ดังนั้น ไทยสร้างไทยเราอาจจะคิดต่างคนอื่นนะคะ
อยากจะได้เยอะๆเพื่อที่จะมีอำนาจ แล้วก็เอาอำนาจนั้นไปแสวงหาประโยชน์ส่วนตน

พรรคพวกเพื่อนพ้อง

ช่วยนายทุนที่สนับสนุนตัวเอง

เราคิดอยากจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศ
แต่การเปลี่ยนแปลงประเทศของเรา
อาจจะไม่ใช่รวดเร็วทันใจนะคะ
แต่คนที่มีประสบการณ์
และต้องบอกว่าเก๋าเกมพอ

ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนประเทศนี้
และสามารถที่จะเอารัฐราชการ

ร่วมกันกับพี่น้องทุกคน
วันนี้เราจึงชวนค่ะ
แคมเปญสุดท้ายของเราคือ

ความวุ่นวาย ไม่เอาแล้วค่ะการรัฐประหาร
ขอมามุ่งสร้างเศรษฐกิจปากท้องและดูแลพี่น้องประชาชน
ตั้งแต่เกิดจนแก่ สร้างอนาคตให้คนรุ่นใหม่
ให้ประเทศไทยกลับมายืนบนแผนที่การแข่งขันของโลก

และพรรคใหม่อย่างไทยสร้างไทยนี่แหละค่ะ เราเก๋าเกมมีประสบการณ์มากพอค่ะ
ที่จะเอารัฐราชการอยู่ และสามารถผลักดันทุกนโยบาย

พี่น้องไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเลือกไทยสร้างไทยไปแล้ว

คะแนนจะตกน้ำ ตรงกันข้ามเลยค่ะ
ถ้าเอาคะแนนฝั่งประชาธิปไตยไปรวมในตะกร้าเดียวกัน
เห็นมากี่รอบแล้วคะเขาเตะทีเดียว
ตะกร้าแตกไข่แตกทั้งตะกร้า แล้วเป็นยังไงคะ
เราต้องไปอยู่กับคนดีที่เป็นลุงแก่ๆอีก เจ็ดแปด ปีไหมคะ

ดังนั้นเลือกไทยสร้างไทย
คะแนนไม่ตกน้ำค่ะ
เพราะทุกคะแนนเราจะยืนยันได้ว่า
มั่นใจได้ว่าทุกคะแนนที่เลือกไทยสร้างไทยนั้น
เราไม่สนับสนุนไม่ว่าลุงคนไหนให้กลับมาค่ะ
เราถึงได้บอกว่า ไทยสร้างไทย
วันนี้เราจะมีการแจกนะคะ
แจกยากันลุงค่ะ
หมายเลข สามสิบสอง ค่ะ

และเลือกไทยสร้างไทย
ไม่ใช่มีอะไรวาระซ่อนเร้น
เพราะเรามีนายคนเดียวก็คือพี่น้องประชาชน
ดังนั้นเลือกไทยสร้างไทย
ไม่มีประเด็นแอบแฝง
ซ่อนเร้นที่จะมาสร้างความขัดแย้ง ความวุ่นวาย และทำให้ หาเหตุคนดีๆ ทั้งหลายที่เขาเรียกตัวเองว่าคนดีที่เราไม่ได้เรียกนะคะ เขาเรียกตัวเขาเองว่าเขาคนเป็นคนดี ลากรถถังออกมารัฐประหารอีก ไทยสร้างไทยไม่มีวาระซ่อนเร้นใด ๆ ดังนั้นเลือกเรานะคะ ไม่มีการพาประเทศไปสู่วิกฤต
แล้วให้พวกลุงแก่ๆออกมารัฐประหารอีกอย่างแน่นอนค่ะ
พอกันทีค่ะกับความขัดแย้งพอกันทีกับการรัฐประหาร ปิดประตูตายรัฐประหารค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าอยากจะมาเชิญชวนทุกคนร่วมกันนะคะ
กำจัดกองขยะ กองโต ไม่ว่าจะเป็นอำนาจรัฐราชการการ

ใช้อำนาจในการเข้ามารัฐประหาร พวกที่เข้ามาโกงกินประเทศนะคะ
อำนาจนิยมทั้งหลาย พวกทุจริตคอร์รัปชันทั้งหลาย มันคือกองขยะกองใหญ่ของประเทศนี้
เราจะต้องมาช่วยกันนะคะ จุดเทียน จุดไม้ขีดกันคนละก้าน มาไล่มาเผานะคะ
ขับไล่ความมืดมิดและเผากองขยะกองโตนี้
ไม่ให้มีแมงวันมาตอมอีกต่อไป และให้เกิดแสงสว่างให้กับประเทศไทย ก็ชวนกันค่ะ
วันนี้ ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากวันที่ สิบสี่ ปากกาในมือของท่านสำคัญที่สุดค่ะ
ที่จะทำให้ประเทศนี้เดินต่อได้หรือไม่ เราวันนี้ขอชวนทุกท่านมาร่วมรับยา
อยากจะชวนทุกท่านค่ะ ได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมา เปรียบเสมือนเราได้จุดไฟนะคะ
คนละดวง คนละดวง คนละดวงนะคะ ช่วยกันจุดไฟคนละดวง
ความมืดมิดเผาไหม้กองขยะ
กองโตที่มันเป็น

สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเรา
ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้
เรามาเผาลุงเท่านี้
ลุงพวกนี้ให้มอด
ไปเลยค่ะนะคะ เผา
ขยะกองโตนี้ไม่ให้มีแมงวันตัวไหน

แล้วช่วยกันจุดแสงสว่าง
นะคะ ให้กับประเทศไทย
ร่วมกันค่ะ มั่นใจได้ไว้ใจ
ได้ค่ะว่าเลือกไทยสร้างไทย
นะคะ ลุงคนไหนก็ไม่ได้
กลับมานะคะ
และที่สำคัญวันนี้
เราจะพาประเทศไปสู่
อนาคตที่ดีที่สุด สร้างประเทศที่ดีที่สุด
ให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้
สดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป